ให้คุณผู้ชมช่วยดูด้วยว่ารถผีสิงจริงหรือเปล่า
เพราะเขาแชร์คลิปนี้กันในโลกโซเทียลนะ
แล้วคนก็ไปวิจารณ์กันเยอะเลยเหมือนกับว่า

เป็นรถกระบะดัสสันเป็นรถกระบะเก่าแบบคลาสสิกอะนะคะ

มีข้อความที่ระบุบรรยายคลิปนี้ว่า
ไปดูกันหน่อยว่าผีสิงจริงหรือเปล่าค่ะ
ไปออกจากรถ เฮ้ย เฮ้ย

คลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์แล้วก็มีข้อความอ ธิบายว่า Yeah, Yellow.
หลังจากตั้งวงสังสรรค์กันสักพัก
ได้ยินเสียงคล้ายกับรถสตาร์ทเครื่อง

แล้วก็ได้ยินเสียงโครมเหมือนชนกัน
ก็เลยออกมาดูปรากฏว่าเป็นรถกระบะดัสสันในรถเก่า

ถอยไปชนสารพระภูมิอย่างจังเลย

และที่สำคัญกุญแจก็ไม่มี
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าพากันยกแบตเตอรี่ออก

ปรากฏว่ารถสตาร์ทขึ้นมาอีกเป็นครั้งที่สองเนี่ย

ไม่มีแบตแล้วมันสตาร์ทติดได้ยังไงกุญแจก็ไม่มี
ลงพื้นที่ไปแถวประเวทค่ะ

แล้วก็ตามหารถคันนี้แหละที่อยู่ในคลิป

แต่ไปเจอคนนี้คุณอนุสรจันทรักษา สมาชิกชมรมสยามดัตสัน
ก็บอกว่าคนและรถที่อยู่ในคลิปไม่น่าจะอยู่ในพื้นที่นี้

แล้วก็แนะนำให้ไปถามเรื่องนี้จากนายอนุพงศ์ครุฑทุ่ง
สมาชิกในชมรมซึ่งเป็นช่างมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับรถกระบะดัตสัน
ช่างอนุพงศ์บอกกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะว่า
รถที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้เป็นรถดัสสันรุ่นเจ็ดสอง

รถดัสสันส่วนมากเนี่ยคนใช้จะดูแลรักษารถเพียงแค่ภายนอกเท่านั้น
แต่ว่าระบบภายในในตัวรถจะเปลี่ยนแค่บางส่วน
รถรุ่นนี้ส่วนใหญ่จะนำออกมาขับเป็นบางครั้ง

ส่วนสาเหตุที่รถสตาร์ทติดเอง
เดี๋ยวลองฟังเสียงคนเชี่ยวชาญรถรุ่นนี้กันดูหน่อยนะ
ถ้าเขาไม่ได้จัดฉาก
หรือว่า อะไรนะ
เพราะรถรุ่นใหม่มันใช้รีโมทสตาร์ทได้แล้วใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่ได้ตัดต่อแต่งเพิ่มตรงนั้นนะฮะ

มันน่าจะเป็นการเสื่อมสภาพอายุการใช้งานของ
อุปกรณ์สายไฟบริเวณพวกสายสตาร์ทประมาณนี้ครับ
เพราะว่ารถมันอายุประมาณก็สามสิบ สามสิบกว่าปีแล้ว

แต่ในคลิปเนี่ยรถมันสตาร์ทเองเลยนะ
แล้วก็วิ่งได้เองเหมือนถูกผีสิงเลย
ช่างอนุพงศ์ก็เลยบอกแบบนี้นะคะว่า

เวลาจอดก็ต้องเข้าเกียร์ค้างไว้
รถก็เลยมีโอกาสสตาร์ทติดได้เองนะคะ มันหักได้ไงเห็นไหม

ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการจอดล็อกคือการเข้าเกียร์
จะใช้เข้าการเป็นเป็นการเข้าเกียร์ล็อกไว้

แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สตาร์ทรถมันก็จะเคลื่อนที่

เราเราเข้าเกียร์ล็อกเกียร์ถอยไว้

เราสตาร์ทมันก็เดินถอยหน้าเดินเดินหน้าแค่นั้นเอง
นี่แหละค่ะช่างอนุพงศ์ก็ฝากถึง

ชิ้นส่วนไหนหมดสภาพในการใช้งาน
ควรเปลี่ยนเพื่อความ ปลอดภัยของผู้ใช้เองด้วยนะคะเนี่ยมันจะมาเข้าตรงนี้